ในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ

สำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา
รวมไปถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

ค่ำคืนนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีนะครับ
เริ่มต้นกับการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันก่อนนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานั้น
ยังคงบางตานะครับมีในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เล็กน้อยเท่านั้น
ตอนบนถึงตอนกลางช่วงกลางวันแดดจึงแรงเป็นพิเศษครับ
ปัจจัยหลักก็เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นนะครับ
ยังคงแผลลงมาแตะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แล้วก็มีการทิ่มลงมาแบบนี้ในบริเวณประเทศเวียดนามสปปลาวนะครับ
ส่วนช่วงกลางวันอากาศร้อนจัดนะครับ
เพราะว่ามวลอากาศเย็นเหล่านี้มาดูดความชื้นกลับไปหมด
สิ่งที่น่าจับตาครับคือในช่วงวันอาทิตย์จันทร์อังคาร
ต้อนรับวันมาคบูชาต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทย
มีลุ้นนะครับว่ามวลอากาศเย็นนั้นจะแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าชาวเหนือชาวอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
จะมีโอกาสได้สัมผัสลมหนาวอีกครั้งหนึ่งก็ต้องจับตาดูครับ
แต่แน่นอนนะครับในระยะนี้ฝนลดลงมีผลแน่นอนต่อปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
โดยล่าสุดตอนนี้เองมีการประกาศเตือนแล้วนะครับว่า
ที่ต้องเตรียมบริหารจัดการน้ำแล้ว
ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดเชียงรายครับลำพูนแพร่สุโขทัยพิจิตร
กำแพงเพชรอ่างทองสกลนครกาฬสินธุ์นครราชสีมาบุรีลำ
จันทบุรีสงขลานะครับทีนี้มาดูเขื่อนกันบ้างครับ
ล่าสุดมี ห้า เขื่อนที่มีปริมาณน้ำกักเก็บต่ำกว่าเกณฑ์กักเก็บต่ำสุด

เขื่อนแรกนะครับเขื่อนบางลังจังหวัดยะลา
เขื่อนที่สองก็คือเขื่อนแม่กูงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่
เขื่อนที่สามครับเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
เขื่อนที่สี่เขื่อนน้ำผู้จังหวัดสกลนคร
และเขื่อนสุดท้ายเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี

ก็มีหนึ่งปรากฏการณ์เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
เป็นปรากฏการณ์อุกบาทอย่างในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้แหละครับ
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์
ชาวอเมริกาในภูมิภาคมิสเวสนะครับ
พบเห็นปรากฏการณ์อุกบาทพุ่งผ่านท้องฟ้าจากรัฐอิลลินอย

โดยผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนสามารถที่จะบันทึกช่วงเวลา
ที่ลูกไฟลอยผ่านหน้าไว้ได้แล้วก็โพสต์ภาพมาอย่างที่เห็นในขณะนี้แหละครับ
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างเสียงฮือฮา
เพราะว่าพบไม่บ่อยมากนักในภูมิภาคดังกล่าวนี้นะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัย
นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ